ช่วงนี้มีข่าวเกี่ยวกับวงการสงฆ์ให้ดูทุกวัน
อย่างล่าสุดนะครับคลิปที่มีพระภิกษุมาร่ายรำอยู่หน้ากองไฟ
แล้วก็ทำพิธีคล้ายกับมีการทรงเจ้า
หลายคนวิพากษ์วิจารณ์บอกอย่างนี้ไม่น่าจะเหมาะสมกับสมณเพศ
ซึ่งเรานำเสนอข่าวนี้ไปแล้วก็พยายามจะไปตามตัวท่านให้เจอ
แต่ล่าสุดเจ้าตัวชิงลาศิกขาเรียบร้อยแล้วครับ
เพราะว่าถูกพระอุปชาท่านเนี่ยตักเตือนอ้างว่าทำแบบนี้นะฮะ
มันจะทำให้พระพุทธศาสนามัวหมองครับไปดูคลิปไปก่อนฮะ จะมารับผิดชอบ นั่นก็คือจะมาขอลาสิกขา นะขอลาสิกขา เพื่อ
ที่ไม่ให้นะพุทธศาสนาเสื่อมเสียและวงการสงฆ์ได้เสื่อมเสีย ไม่ต้องตกใจ นะก็ไม่ต้องตกใจ นะจ๊ะนะแต่การปฏิบัติก็ยังคงเดิม
นะจ๊ะขอให้รับทราบทั่วๆกัน
คุณผู้ชมครับเป็นเป็นคลิปที่พระสุชาติธรรมกาโมเขาไลฟ์บอกลาญาติโยมนะครับ
ที่เป็นสิทธิ์สำนักเทวสถานธรรมกาโมศิวะอีสวนมหาเทพตีมูรติ
ขอสละเพศบรรพชิตครับเพื่อรับผิดชอบต่อสิ่งที่ปรากฏออกไป
ทั้งภาพที่ตัวท่านเนี่ยนุ่งห่มจีวรแบบพระ
แต่ทำพิธีคล้ายเป็นร่างทรงบูชาเทพเจ้า ทำมือทำไม้ร่ายรำในท่าทางแปลก
นะฮะนี่เป็นภาพบางส่วนที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูเพื่อ เตือนความจำ
ส่วนบรรดาลูกศิษย์ที่ร่วมพิธีนะครับที่มีอาการคล้ายองค์ลงของขึ้นเนี่ย
บางคนพูดจานะฮะเขาบอกว่าพูดจาทำเป็นพูดจาภาษาเทพอะนะฮะ
โดยพิธีเหล่านี้ไม่เคยปรากฏในหลักพระพุทธศาสนาครับ
จึงเป็นเหตุผลให้พระสุชาติตัดสินใจลาศิกขาเมื่อเช้าวันนี้
โดยให้เหตุผลว่าไม่ต้องการให้วงการสงฆ์นั้นด่างพร้อยครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ
เราพาไปที่สำนักธรรมกาโมศิวะอิสวนมหาเทพตรีมูรติ
ชื่อยาวไหม ชื่อยาวถึงขั้นต้องเพ่งพินิษในสคริปต์เลยนะคะ ยาว
สำนักธรรมแห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลก
เป็นสถานปฏิบัติธรรมนี่ค่ะเนื้อที่สักประมาณหกไร่
เป็นที่ดินส่วนตัวของอดีตพระสุชาติตอนนี้เขาศึกแล้วใช่ไหมคะ
หรือชื่อว่านายสุชาติสิงหลออายุสี่สิบเจ็ดปีนะคะ
ทีนี้ไปดูกันหน่อยว่าในสำนักมีอะไรบ้าง
พอเราเข้าไปถึงค่ะก็จะไปเจอทั้งพระพรมพระพุทธรูป
ท่านวางเสียนวางรูปปั้นเทวรูปแล้วก็เทพต่างค่ะ
ต่างเหล่านี้ก็จะเป็นความเชื่อสายฮินดูใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ ครับ
แล้วก็มีอาคารปฏิบัติธรรมเป็นสาราปูนชั้นเดียว
เดี๋ยวเราจะเห็นนะคะด้านหลังเนี่ยปิดทึบ
ด้านหน้าจะเปิดโล่งนะคะสำหรับ สาราปฏิบัติธรรมนะคะ อืม
ภายในสาราตรงนั้นเนี่ยตรงนี้แหละค่ะ
จะมีพระพุทธรูปจำนวนมากรวมทั้งพระศิวะพระพิคเนธ
นี่คือที่เราไปสำรวจตรวจสอบมานะคะ
ทีนี้ไปดูหน่อยค่ะคุณผู้ชมนายสุชาติหลังจากที่ ลาศิกขาออกมาแล้ว
ก็เดินทางกลับมาที่สำนักปฏิบัติธรรมของเขาตรงนี้นะคะ
ปรากฏว่าก็มีบรรดาลูกศิษย์ลูกหามาคอยให้กำลังใจนะคะ
นายสุชาติบอกว่าเรื่องวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นนะคุณนักข่าว
เป็นเพราะว่าเพจหนึ่งเนี่ยจ้องจ้องอะไร
จ้องจะโจมตีเขามานานแล้วก็เลยนำเรื่องราวมาเผยแพร่
แต่ก็อยากขออภัยพระสังคาธิการทุกท่าน
คือเขาบอกว่าที่เขาตัดสินใจศึกอยากให้เรื่องวุ่นวายมันจบ
แต่เขาก็ขอโทษขออภัยพระสังคาธิการทุกท่าน
พระสงฆ์ทุกรูปที่ทำให้เดือดร้อนรวมทั้งศิษยานุสิต
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจทำให้เสื่อมเสียบรมี
ของหลวงปู่แขกที่เขาเคารพแล้วก็บูชา
ไม่อยากให้เรื่องบานปลายศึกดีกว่านะฮะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยขอให้นายสุชาติเนี่ยชี้แจงคลิปตอนที่เป็นพระ
แล้วก็ทำท่าประหลาดที่เราได้เห็นไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
ก่อไฟควันลุกขโมงแล้วก็ในมือเนี่ยนี่เนี่ย
ถือดอกดาวเรืองแล้วก็หมุนรอบตัวเอง
คุณสุชาติอธิบายบอกว่าพิธีกรรมนี้มันไม่ใช่การทรงเจ้า
ไม่มีองค์เทพใดมาประทับร่างทั้งสิ้น
แต่มันคือการอธิษฐานจิตขอเปิดพื้นที่สี่ทิศ
ใช้ดอกดาวเรืองถือไว้ด้วยมือสองข้างแล้วก็หมุนสามรอบ
แล้วก็โปรยดอกดาวเรืองเพื่อเป็นการเปิดทิศทั้งสี่ทิศ
ให้พรกับลูกศิษย์ลูกหา
แล้วเพลงที่เราใจเราฟังบางทีเนี่ย
บางคนก็บอกว่าเป็นเพลงแนวฮินดูใช่ไหม
บางคนมันจะมีคลิปหนึ่งที่คล้ายกับแบบแนวแบบ โจ๊ะหน่อยค่ะเนี่ย
เขาบอกว่าไอ้เพลงนี้ มันเป็นบ้านของลูกศิษย์เขา

แล้วลูกศิษย์เป็นคนเปิดเขาไม่ได้เปิด
แล้วไม่ได้เปิดเพื่อให้เขาเต้นรำด้วย
ทีนี้มันมีอีกหนึ่งประเด็นที่สังคมวิจารณ์
เพราะว่าตอนที่ท่านเป็นพระอยู่ท่านไปสัมผัสตัวศรีกานะฮะ
มีการไปมอบผ้ามอบอะไรให้โดยตรง

แล้วก็มีการไปเจิมหน้าผากด้วยหมึกสีแดง
แล้วก็โดนตัวกันเนี่ยท่านก็บอกว่าไม่เป็นความจริง

แต่มีแท่งสีที่ใช้เจิมอยู่ที่มือ
เจิมก็ห่างกันแต่ภาพที่ปรากฏเนี่ยเป็นมุมกล้อง

ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดว่าเราเนี่ยนะไปโดนตัวเขา

เออเอาออกมาแล้วก็ไปจงไปเจออย่างนี้นะฮะ
รวมถึงเรื่องของภาพที่มีเอาผ้าไปพาดบ่าผู้หญิง
แล้วตัวเขาเองตอนที่เขาทำพิธีเอง
ก็มีการเอาผ้าลายเสือเนี่ยเอาไปพาดบ่าคล้ายกับเป็นฤษีนี่ภาพซ้ายเนี่ยนะฮะ
ยืนยันว่าเป็นผ้าคลุมกันหนาวเฉย
มันก็เหมือนผ้าคุมทั่วไปที่ใช้กัน
แต่มันลายนี้เท่านั้นเองนะท่านว่าอย่างนั้นนะครับ
พระสุชาติก็บอกว่าตัวเองเนี่ยนะฮะไม่ได้มีผ้า เป็นพระ
ไม่ได้ใส่ผ้าเหลืองแล้วไม่มีจีวอนแล้ว
แต่ก็จะเปลี่ยนมานุ่งขาวห่มขาวแทน
ซึ่งก็ยังทำหน้าที่ตามคำมั่นสัญญาเดิมที่ให้ไว้กับตัวเองว่า

ตอนนี้ก็คงต้องบอกว่าขอตายในผ้าขาวแทนแล้วกัน
ซึ่งหลังจากศึกแล้วก็จะปฏิบัติธรรมถือศีลทุกอย่างเหมือนเดิ

ส่วนที่ดินผืนนี้ที่สร้างขึ้นมาเป็นเทวสถานเนื้อที่หกไร่เนี่ย
ถ้าบอกว่าตัวเองตายไปก็จะมอบให้กับพระพุทธศาสนาต่อไป

เป็นอันว่าศึกเรียบร้อยก็จบกับเรื่องนี้ไปนะฮะ